คุณผู้ชมคะแนวทางหลักที่จะยังคงเดินหน้า

เรื่องของการพยายามที่จะเอาน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
ทีนี้เวลาเอาน้ำออกจากถ้ำ
คือน้ำส่วนหนึ่งก็ไปลงที่ไร่สวนเรือกนาของชาวบ้าน
แต่ว่าน้ำส่วนหนึ่งที่ผันออกมาแล้วเนี่ยนะคะ

ก็เลยมีแนวคิดเรื่องของการทำธนาคารซับน้ำเหล่านี้เป็นอย่างไร

จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณเชิงเขา
ถัดลงมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้สูบน้ำออกมาบริเวณหน้าถ้ำ

ซึ่งเป็นที่ไร่ที่นาของประชาชนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการนำแมคโฮนะครับ
มาขุดเพื่อที่จะทำเป็นหลุม
แล้วก็ทำเป็นจุดที่น้ำจะสามารถซับลงไปได้

เพื่อที่จะให้น้ำหยุดอยู่แค่บริเวณนี้
แล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ในการที่จะดูดน้ำจากภายในถ้ำหลวง
ให้ไหลมาอยู่บริเวณตรงนี้ได้เยอะมากขึ้น
ก็จะอาจจะทำให้น้ำในถ้ำเนี่ยลดได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ

เกิดจากกรมชลประทานนะครับ
มาวัดระดับน้ำที่ระบายออกจากถ้ำหลวง
เพราะว่าบางส่วนน้ำ ได้ไหลย้อนกลับไป
บริเวณหน้าถ้ำหลวงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งไปสมทบในพื้นที่ของเกษตรกร
ทำให้จึงต้องมาขุดลอกเพื่อระบายน้ำ
แล้วก็ทำทางกั้นน้ำกัดซะเมื่อไหลออกจากถ้ำหลวง
โดยมีสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณ
โดยหลวงพ่อสมานสิริปัญโย
อาสาทำธนาคารน้ำนะครับ
ช่วยซับน้ำไว้บริเวณที่ต่ำห่างจาก
บริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตร
โดยนายรัตนศักดิ์รัตนมณี
เจ้าหน้าที่จากสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณ
บอกนะครับว่าทางสถาบันมาสนับสนุน
โดยการทำธนาคารน้ำใต้ดิน
ก็คือวิธีการจะขุดแล้วก็วางท่ออากาศ
เพื่อที่จะซับน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำ

แล้วก็ระบบปิดนะครับรวมทั้งหมดจะทำเก้าหลุมด้วยกัน
สามารถทำให้น้ำที่อยู่บนดินหนึ่งเมตร
ลงไปใต้ดินได้ทั้งหมด
เพราะว่าทำให้ดินบริเวณด้านล่างเนี่ย
เป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับทิชชู่

ซึ่งจะดีกว่าการปล่อยน้ำ
ออกไปให้ไปท่วมที่ไร่ที่นาประชาชนไปมากกว่านี้

เข้ามาทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนดินให้เป็นทิชชู่ซับน้ำนะครับ ตอนนี้เราเหมือนกับ
น้ำหกลงมาจากเขานะครับคือน้ำที่มันท่วมเต็มเนี่ยแล้วก็กำลังไหลลงไปท่วมชาวบ้านนะครับแล้วก็กำลังหนุนกลับเข้าสู่ถ้ำเนี่ยเรากำลัง
เปลี่ยนดินแบบนี้นะครับให้เป็นที่ชู่ซับน้ำไว้ครับผม เมื่อคืนนี้เราทำเป็นระบบขุดสองหลุมครับ
แล้วระบบเปิดหนึ่งหลุมครับ น้ำอย่างที่บอกครับอ่า
ปกติน้ำที่มีปัญหาคือน้ำอยู่บนดินนะครับน้ำที่ขังอยู่ในถ้ำก็คืออยู่บนดินนะครับ
แล้วน้ำเหล่านี้นะสมมุติว่ามันอยู่สูงถ้ำอยู่ในอ่า
ท่วมอยู่หนึ่งเมตรเราเก็บหนึ่งเมตรลงใต้ดินซะ
ให้ดินข้างล่างเป็นเหมือนทิชชู่เหมือนเวลาเราทำน้ำหกอะครับ
เราจะเราไม่ได้กวาดน้ำทิ้งแต่เราทิชชู่ซับไว้นะครับ
เป็นวิธีที่เราเปลี่ยนดินอย่างนั้นครับ โดยพื้นที่ที่ทำธนาคารน้ำเนี่ยนะครับ
จะเป็นไร่สับปะรดประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ
ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคือพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับแต่ว่าเจ้าของไร่เองก็คือนางสาวสุนทรี
มานิตอัศวกุลเจ้าชาวไร่สับปะรดบ้านถ้ำหลวงตะบนโป่งผางอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายก็บอกว่ายินดีแล้วก็เสียสละเพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกมาได้นะครับ
โดยเปิดเผยว่าเมื่อวานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับ
บอกว่าจะขอขุดหลุมเก้าหลุมในพื้นที่ไร่สับปะรดของตัวเองเพื่อทำธนาคารน้ำ
บอกว่าหากทำสำเร็จเนี่ยจะช่วยให้น้ำในถ้ำลดลงเร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินแบบนี้ก็อนุญาตให้ใช้พื้นที่ได้
เพราะว่าอยากให้ทั้งสิบสามคนเนี่ยออกมาโดยเร็วนะครับ ก็ก็ถ้ามันเกิดประโยชน์กับเด็กๆที่อยู่ข้างใน
ถ้าทำแล้วน้ำจะแห้งไวภายในเขาบอกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำจะแห้ง ถ้าช่วยตรงนี้
เราก็เลยอนุญาตให้ทำเพราะว่าถ้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำแห้งได้
เด็กก็จะได้ออกมาไวไงฮะ เด็กก็จะได้ออกมาเร็วอะ
เราก็อยากจะให้เด็กออกมาเร็วอยู่แล้วไปอยู่ที่นู่นมันหาเจอแล้วออกมาไม่ได้อะ
ที่ที่เขารถไถไปเนี่ยมันเสียอยู่แล้วไงก็ต้องตักมา
เนี่ยถ้ารถไถไปรถแมคโครไปตามทางก็ต้องเสียอยู่แล้วอะ ก็เออก็เขาก็หักมาเกียมาใส่ตรงหลุม
แล้วก็ใส่หินใส่ยางรถอะไรไม่รู้ไม่ให้ไม่ให้มันดินมันทับไงให้มีช่องระบายอากาศน้ำจะได้แห้งไว
ก็ยินดีเนาะ ก็ยินดีถ้าช่วยเด็กได้ก็ยินดี เอาบุญดีกว่าเนาะ
ทหารบกที่ยี่สิบสองเนี่ยก็บอกนะครับว่าได้ร่วมกับทางสถาบัน
เข้ามาทำงานตรงนี้ได้สี่วันแล้วนะครับเพื่อสนับสนุน
เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชาวบ้าน

จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าสามารถขุดหลุมไปได้แล้วหกหลุมนะครับ
แต่ว่าอาจจะขุดได้ประมาณเท่านี้เพราะว่าจากการสำรวจแล้วนะครับ
อาจจะหกหลุมเนี่ยก็จะเพียงพอในการที่จะดูดซับน้ำแล้วนะครับ
หลายคนอาจจะเห็นว่าน้ำเนี่ยไหลเข้ามาในหลุมนะครับแต่ว่าจริงแล้วจะไหลเข้ามาแค่หลุมแรกเท่านั้นนะครับ
โดยหลุมถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นหลุมที่ไม่มีน้ำก็คือจะขุดหลุมลึกลงไปประมาณ สามถึงสี่ เมตร
แล้วก็จะนำ วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับมีเศษไม้นำหินแล้วก็มีมีสับปะรดด้วยนะครับ
คือนำสับปะรดจากสวนเนี่ยลงไป ในหลุมได้เลยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เป็นช่องอากาศ
แล้ววิธีการนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการดูดซึมน้ำจากบริเวณนี้แล้วก็บริเวณในถ้ำด้วยก็คือเชื่อว่าจะสามารถช่วยดูดน้ำ
เป็นการดูดซับน้ำจากใต้ดินจากในถ้ำเนี่ยไหลลงมาบริเวณนี้ด้วยก็เป็นอีกทางหนึ่ง
เป็นความหวังนะครับที่จะทำให้น้ำภายในถ้ำหลวงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะนำสิบสามชีวิตออกมาจากภายในถ้ำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็เป็นอีกความหวังหนึ่งนะครับ
ที่สำคัญวันนี้ที่เห็นนะครับแดดออกตั้งแต่เช้าจนถึงจนถึงตอนนี้นะครับแดดก็ยังออกนะครับ
ยังไม่มีฝนตกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนภาวนาว่าฝนอย่าเพิ่งตกให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณยุทธนาตุ้มมีนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดๆมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะลดน้ำลดปริมาณน้ำภายในถ้ำ
คือตอนนี้ต้องทำแข่งกับเรื่องของสภาพอากาศนะ เพราะว่าผู้ว่าบอกว่าตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดคือฝนจะตก
แล้วก็คาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเสาร์น่าจะตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
ก็เขากังวลนะคะส่วนพื้นที่ซับน้ำก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้น้ำข้างในมันน้อยลง
แล้วก็ต้องขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะที่ยอมสละไร่สับปะรดนะทั้งไร่เลยนะคะ